ทุกผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราส่งผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่จังหวัดกระบี่นะครับ
หลังจากที่เมื่อเช้าเมื่อวานนี้มีคดีโหดเยี่ยมเกิดขึ้น
ในพื้นที่สวนปามแห่งหนึ่งนะครับ
ก็มีผู้เสียชีวิตไปหนึ่งคนนะครับ
ชื่อว่านางละม่อมศรีสุวรรณอายุห้าสิบสามปีนะครับ
เป็นเจ้าของบ้านมีอาชีพทำสวนปามนะครับถูกคนร้ายสองคนบุกมายิงเสียชีวิตนะครับ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าเมื่อวานนี้ในพื้นที่ของสพเขาพนมนะครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านหลังหนึ่งในตะบนเขาพนมอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่นะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนางละม่อมศรีสุวรรณอายุห้าสิบสามปีถูกคนร้ายสองคนมายิงเสียชีวิต
มีบาดแผลถูกยิงที่ใต้คางหนึ่งนัด แล้วก็กระสุนทะลุใบหูซ้าย กับที่หน้าอกนะอีกหนึ่งนัดนะครับ
กระสุนทะลุไปด้านหลังแล้วมีปลอกกระสุนขนาดเก้ามมสามปลอกตกอยู่
บริเวณหน้าบ้านพัก ยังมีปลอกกระสุนเก้ามมอีกสองปลอกนะครับที่ตกอยู่ตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐาน
แล้วที่เกิดเหตุนะครับนอกจากจะยิงนางละม่อมเสียชีวิตแล้ว
ยังไล่ยิงนายประชาศรีสุวรรณอายุห้าสิบสองปีสามีของนางละม่อมผู้ตายด้วยนะครับ
แต่ว่าโชคดีกระสุนไม่โดนนะฮะเขาก็วิ่งหนีเข้าสวนยาง
แล้วก็หลบไปบ้านข้างรอดตายได้หุดหวิด
วันนี้คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่จังหวัดกระบี่นะครับ
ไปติดตามความคืบหน้าของคดีนี้เนี่ยญาติญาติก็นำศพของนางละม่อม
มาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านนะฮะก็ไม่ห่างจากจุดเกิดเหตุมากนัก
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะครับมีญาติพี่น้องมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
คุณพลอยสจีได้คุยกับนายประชาสามีของผู้ตาย
รอดชีวิตอย่างบุดหวิดเมื่อเช้าวานนี้นะครับ
นี่ฮะนายประชาก็ยังเล่าเหตุการณ์ให้ฟังทั้งน้ำตานะครับ
บอกว่าช่วงก่อนเกิดเหตุประมาณหกโมงเช้าเมื่อวานนี้
นางละม่อมภรรยาได้เดินออกมาจากบ้านจะไปเก็บหมากริมสวนปาม
ก็อยู่ใกล้ใกล้บ้านนะฮะก็ทำแบบนี้ตามปกติทุกเช้า
ห่างจากบ้านสักแค่ยี่สิบเมตร หลังจากนั้นมีคนร้ายสองคนนะครับ
ซุ่มอยู่ที่สวนนะครับเดินออกมาจากสวนปาม
แล้วก็ใช้ปืนยิงนางละม่อมสองนัดนะครับ
นัดแรกกระสุนเข้าที่หน้าอกล้มลงนางละม่อมก็ตะโกนเรียกนายประชาสามี
ซึ่งนั่งดื่มกาแฟอยู่ที่สาราหน้าบ้าน ตะโกนบอกให้รีบหนีไป นี่ฮะ
ก่อนที่คนร้ายจะวิ่งมายิงนางละม่อมซ้ำอีกสองนัด
กระสุนเข้าที่ปลายคางหนึ่งนัดเสียชีวิตคาที่
ส่วนนายประชานะครับเห็นว่าคนร้ายยิงภรรยาก็วิ่งหนีนะครับ
คนร้ายตามไล่ยิงนะฮะแต่ว่านายประชาวิ่งหลบกระสุนเข้าไปทางสวนยางข้างบ้าน
คนร้ายก็ยิงไม่โดน แล้วก็วิ่งหลบเข้าไปในบ้านของน้องชาย
อยู่ห่างกันประมาณห้าร้อยเมตรเพื่อขอความช่วยเหลือ
คนร้ายทั้งสองคนนะครับก็เลยรีบขึ้นรถจักรยานยนต์
ที่จอดอยู่ข้างทางแล้วก็ขี่หลบหนีไป
นายประชาบอกว่าตอนที่นางละม่อมถูกยิงเนี่ยนะ
จำได้เลยว่าเมียเนี่ยยังถามคนร้ายว่ามาทำทำไม
แล้วก็ร้องขอชีวิตด้วยแต่คนร้ายก็ไม่หยุดนะครับ
ยิงซ้ำจนนางละม่อมเสียชีวิตคาที่
ซึ่งการทำแบบนี้ถือว่าเป็นการทำร้ายจิตใจคนในครอบครัวเป็นอย่างมาก
เพราะว่านางละม่อมเป็นคนดีไม่เคยทำร้ายใคร
เป็นคนใจบุญธรรมธรรโมชอบสวดมนต์
เป็นร่างทรงของเจ้าแม่กวนอิ่มเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
คอยดูแลเรื่องต่างภายในครอบครัวทั้งหมด
โดยยืนยันว่าจะไม่เผาศพภรรยาจนกว่าตำรวจจะจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีได้
ผมก็วิ่งเลย วิ่ง คนร้ายก็ยิกตามผมปั้งปั้งปั้ง
ผมผมวิ่งเข้าครับ วิ่งเข้าสวนเรียนแล้วยักไปสวน สวนยางมาออกบ้าน เพื่อนบ้าน
โดย มันก็ไป ขี่รถจักรยานสองคน ชุดดำ
ผมคิดว่าถ้าว่า จับคนร้ายไม่ได้ผม คิดว่าจะไม่ปรุงไม่เผาศพ
ช่วยด้วยช่วยจับให้ได้ด้วย ครับ
นี่ฮะสามีผู้ตายนี่อยู่ในเหตุการณ์รอดตายมาแบบบุดหวิดนะ

แล้วตำรวจเขาสันนิษฐานเบื้องต้นเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นการ
ยิงผิดตัวด้วยคู่กรณีคู่ขัดแย้งเนี่ยไม่น่าจะใช่นางละม่อม

น่าจะเป็นลูกชายที่ตอนเช้าเมื่อวานนี้นอนอยู่ในบ้าน
เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนกับว่ามีคนมาถามหาลูกชายของนางละม่อม
แล้วก็เหมือนกลับมาด้อมมองอยู่ที่บ้าน
สักระยะหนึ่งก่อนที่จะมาก่อเหตุ
ลูกชายของผู้ตายก็คือนายประทีปศรีสุวรรณ
เขาก็บอกว่าในวันเกิดเหตุเขานอนอยู่ในบ้าน
ได้ยินเสียงปืนสามนัดแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาก็เลยให้ภรรยากับลูกเขาเนี่ยปิดประตูบ้านหลบอยู่เงียบ

พอออกมาปุ๊บเขาก็บอกเขาตกใจมากนะ

ก่อนหน้านี้ประมาณสิบวันค่ะ
เคยมีคนแปลกหน้าเป็นผู้ชายนะ

แล้วแม่ก็บอกไปว่าไม่มีคนชื่อนี้
แต่ว่าตอนนั้นน่ะนายประทีบออกจากบ้านมาเจอเขาพอดี
ก็เลยคิดว่าคนร้ายน่าจะรู้
ว่านายประทีบอยู่บ้านหลังนี้แน่
แล้วก็เลยมาดูลาดเหลาเอาไว้ก่อน

คนร้ายน่าจะมาดักซุ่มเพื่อยิงนายประทีบ

แต่บังเอิญมาเจอแม่ซะก่อนไง

แล้วก็แม่จำหน้าคนร้ายได้

เคยเจอกันมาก่อนก็เลยถูกยิงไงคะ

ซึ่งนายประทีพเนี่ยก็เล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะ
ว่าเสียใจที่แม่ต้องมารับเคราะห์แทน

เคยเตือนเกี่ยวกับพฤติกรรม

แต่ตัวเองก็เถียงแม่มาตลอด

อยากขอโทษแม่ที่ต้องมารับเคราะหกรรมแทน
คนที่ถูกยิงควรจะเป็นตัวเองมากกว่า
ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้ครอบครัวยังทำใจไม่ได้
ที่คนร้ายมาทำกับแม่แบบนี้
ยิงซ้ำจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ

ทำไมทำกับผู้หญิงได้ขนาดนี้
ตายแกมารับโกร แกว่าใหญ่ผมเตี๋ยวที่นี่เอง ผมเตี๋ยวผมกับเพื่อนกับเลยผมผมเล่งนี่นี่

รวมไม้ว่าความยังไปจ่อยิงช่วงที่แล้วพี่
มันรับไม่ได้มันตารุนแรง
นายประทีพนี่ก็เชื่อเลยว่าแม่เนี่ยรับกรรมแทนตัวเองนะครับ
ส่วนความคืบหน้าเรื่องของคดีนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกขจิตคงปราบภูมิกับการสพเขาพนม
เปิดเผยว่าขณะนี้ชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่เก็บหลักฐาน
สอบปากคำพยานแวดล้อมอย่างละเอียดแล้วนะครับ
แล้วก็ได้ไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะหลบหนี
เบื้องต้นพบว่ามีเบาะแสที่จะนำไปสู่การจับตัวคนร้ายได้ในเร็วนี้
จากนี้ตำรวจยังคาดว่าคนร้ายมีการวางแผนมาเป็นอย่างดีนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยต้องวางแผนมาอย่างดีเพราะว่ารู้เส้นทางในการหลบหนี
มาดูลาดเหลาไว้ก่อนด้วยมาดักซุ่มรออยู่ก่อนด้วย
เมื่อเห็นผู้ตายเดินมาเก็บหมากในสวนก็ลงมือก่อเหตุแล้วขี่รถหลบหนีไป
ส่วนประเด็นการก่อเหตุคาดว่ามาจากเรื่องความขัดแย้งส่วนตัว
หรือความขัดแย้งทางธุรกิจที่มีกับลูกชายของผู้ตาย
แต่เช้าเมื่อวานนี้วันเกิดเหตุ ผู้ตายเนี่ยมาเห็นคนร้ายซะก่อนนะครับ
แล้วก็ตามที่ลูกชายบอกคือคงจะจำหน้าได้นะก็เลยตัดสินใจยิงนะครับ
นอกจากนี้ตำรวจยังได้จัดกำลังไปดูแลพยานแล้วก็คนในบ้านที่รอดชีวิตด้วยนะครับ
เนื่องจากเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเกรงว่าคนร้ายจะกลับมาก่อเหตุมาแก้แค้นอีก
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป้าประสงค์ไปที่ลูกชายของเจ้าของบ้านเนี่ยนั่นถือว่างานยังไม่สำเร็จ
หลังจากนี้ก็จะนำกระสุนปืนกับปลอกกระสุนปืนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
เทียบเคียงกับประวัติแล้วก็แผนประทุศกรรมของคดีต่างนะครับ
ว่าจะไปตรงกับคนร้ายหรือว่าคดีไหนบ้าง
อาจจะได้เชื่อมโยงไปสู่การจับกลุ่มตัวนะฮะ อืมค่ะ